รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สนับสนุนโดย

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

ตามสถานที่ต่างเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายจริง

ภัยธรรมชาติทุกวันนี้เราเห็น
ยอดผู้เสียชีวิตแต่ละอย่างแต่ละอย่างไหมฮะ

อุบัติเหตุทางรถยนต์ของบ้านเรานะฮะ

บาดเจ็บณตอนนี้บาดเจ็บไปเนี่ย

เป็นข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุและ
เสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย
บนท้องถนนฮะ นี่ไงแต่จริงๆแล้วนะครับ

ยังมีเหตุการณ์ที่มีผู้รอดชีวิต
อีกมากมายนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ย

เขามาบอกว่ายังไงรู้ไหมที่เขารอดตายมาได้

มีของเด็ดนะฮะมีความเชื่อ

ของเด็ดที่เรียกว่าเป็นสุดยอด

และคนที่มีเครื่องรางหายาก

นอกจากเซียนพระพันล้านครับ
ขอต้อนรับพี่ป๋องสุพรรณฮะ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับเชิญครับ
ครับหนึ่งในสุดยอด
เซียนพระยุคใหม่

เครื่องรางของขังของพี่เนี่ย

ในเมืองไทยนี่มีเยอะมากนะหลายหลวงพ่อ
แต่เครื่องรางเนี่ยก็มีกัน

ยงคงกระพันธ์เมตามหานิยม
คือจริงแล้วเครื่องรางเนี่ย

สร้างไว้ถือว่าเป็นฟาร์มที่เป็น
คนนิยมจะใช้เครื่องลางกันเยอะ

ทีนี้ถ้าเกิดจะมาถามว่าเบนจภาคี
นะครับของเครื่องรางของขลัง

ห้าอย่างก็จะมีเบี้ยแก้นะฮะ แล้วก็มีเสือหลวงพ่อ ปาน นะฮะกะลาหลวงพ่อน้อยนะฮะแล้วก็ ตะกรุดนะฮะตะกรุดก็จะมีหลวงพ่อคงหลวงปู่สุขหลวงพ่อกันคือแล้วแต่เราเลือกใช้ลูกสะกดอ่าลูกสะกดเนี่ยจะใช้คู่กับกะลาเขาถือว่าเวลาคนมีเคราะห์ดวงตกเนี่ยจะให้ใอืม เสืออืมตะกรุด ห้ให้ใช้กะลากับกับกับเมฆสิทธิ์คู่กัน
เขาว่ามาเสริมดวงแล้วก็ช่วยหนุนดวงให้ที่ว่ามีเคาะหรือก็มีดวงดวงตกเนี่ยจะหนุนให้ดีขึ้น
เอาอย่างนี้วันนี้ข้างหน้าของเราก็คือ ห้าอันดับสุดยอดเครื่องรางของขลังที่เรียกว่าที่สุดของประเทศไทย ครับ
เดี๋ยวให้พี่ป๋องช่วยอธิบายทีละนี่เป็นรูปเสือนี่เขาทำอะไรจากมา
เสือนี่นะฮะเสือนี่ก็เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานทำจากเขี้ยวเสือคือเป็นตำนานไปแล้วเพราะสมัยก่อนเนี่ยทำไมถึงใช้เขี้ยวเสือเนี่ยมาทำเพราะว่า แถวนั้นเนี่ยเป็นเป็นทุ่งแล้วก็เป็นเป็นน่องน้ำแล้วก็ปลาเยอะเสือปลาก็จะเยอะ

โดยมากคนสมัยก่อนเนี่ยที่อะไรมันมีอยู่ใกล้ตัวที่มันเยอะเนี่ยเขาก็จะเอามาทำแต่เนี่ยเขี้ยวเสือเนี่ยโดยมากจะเห็นไหมเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเนี่ยจะไม่เต็มเขี้ยว
ก็ใช้ปลายเนี่ยมาแกะแกะแล้วลงอาคาระนะครับซึ่งโด่งดังมากนะเสือหลวงพ่อปานเนี่ยมีตำนานเล่ากันไว้เยอะเสือนี่มีประวัติเคยใส่พานเนี่ยจะเอามาทะวายแล้วก็คนที่ถือเนี่ยสะดุดล้มพานเนี่ยล้มแล้วเสือเนี่ยลนลงไปอยู่ที่ประตูน้ำนะครับเสร็จแล้วหลวงพ่อปานเนี่ยก็ใช้หมู่เสียบไม้แล้วก็ท่องกระทะของเสือนะคร
จนทำให้ ความศรัทธาของคนสมัยก่อนเนี่ยและนับถือท่านมากท่านมีวิชาที่เกรงกล้านะครับ

เคี้ยวเสือเนี่ยฮะแต่ใช้ วิชานะฮะ อันนี้เป็นตำนานที่เล่ากันโบราณโบราณ ตัวนี้ตัว นี้ตัวนี้อ๋อ
เสือหลวงพ่อปานเนี่ยหน้าเหมือนแมวนะฮะตาลูกเต่าหูแมวนะฮะ
นิ้วทั้งหมดทั้งมือทั้งเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าสิบหก จานฟ้าผ่าข้างหลัง
จะเหมือนเป็นรูปคล้ายฟ้าผ่าก็เรียกจานฟ้าผ่า
เคี้ยวโป่งคว้านะฮะก้นกอย่าหน้าแมวหูแมวเนี่ยตาลูกเต๋า
นิ้วสิบหกนิ้วนี่จะมีสิบหกนิ้ว ทั้งทั้งเท้าสี่เท้าเนี่ยเนี่ยนะครับนับเนี่ยได้สิบหก อืม
แล้วก็ถ้าเขาเรียกเขี้ยวโป่งฟ้าเวลาเราส่องไปข้างบนเนี่ย
จะทะลุไปเห็นฟ้า พุทธคุณของเสือจริงๆนี่เขาช่วยอะไรบ้างฮะ
เสือก็มีอำนาจอยู่แล้วนะฮะเพราะเขี้ยวเสือ
เสือเนี่ยมีอำนาจมีบารมีนะฮะแล้วก็สัตว์ร้ายที่ไม่เข้าใกล้อยู่แล้ว
เพราะว่าเสือเนี่ยจะมันมีสาบของเสืออยู่แล้วกินแบบเคี้ยวเสือเนี่ย
เป็นบารมีทุกอย่างอยู่ที่แรงอธิษฐานในการใช้
อย่างที่สองที่เป็นเรียกได้ว่าสุดยอดเป็นเบญจภาคีของเครื่องรางของขลัง
คือน่าจะเป็นเบี้ยแก้ เบี้ยแก้เนี่ยเป็นเบี้ยหอยนะฮะ อะเบี้ยแก้
แต่เบี้ยแก้เห็นมีเยอะมากนะแต่ถ้าเป็นสุดยอดต้องที่ไหน
ยอดวัดในโรงฮะ มีมูลค่าทั้งโบราณโบราณและเบี้ยแก้เป็นตำนานนะฮะของเบี้ยที่ว่าสร้างจากเบี้ยหอยแล้วเสร็จแล้วมีประหลอดข้างใน
เขย่าดู อ่าบรรจุ ประหลอดครับแล้วก็ถัก ลงรักถักเชือกนะฮะ อ๋อประหลอดอยู่ข้าง ใน
เพื่อคนสมัยโบราณภูมิปัญญาไทยจะเก็บข้องไว้ใช้เพื่อไม่ให้สึกหรอก็จะถักเชือกแล้วก็ลงรัก

พุทธคุณนี่แก้ได้ทุกอย่างนะฮะเบี้ยแล้วชื่อชื่อของหลวงพ่อเนี่ยเป็นชื่อเป็นนามมงคล

ชื่อว่ารอด พก ไปก็จะ รอด ปลอดภัยนะฮะทุกอย่างแล้วก็เบี้ยแก้เนี่ยแก้สิ่งที่อัปมงคล แก้เรื่อง ผู้ผีปีศาจ อ๋อหลวงพ่อ รอดอืม
หรือว่าจะทำคุณของคุณคนเข้าเนี่ยจะกัน ได้หมดนะฮะครับ
เหมาะสำหรับใครฮะเบี้ยแก้เนี่ย
เบี้ยแก้เหมาะกับทุกทุกวัยเลยที่ถ้ามีได้พกเวลาไปงานศพเนี่ยถ้าเกิดดวงไม่ดีดวงชงเราไม่รู้ว่าวันเดือน ปีเกิดเราเนี่ยไปชงกับคนตายหรือเปล่าคนเขาก็จะพกเบี้ยแก้นี้ไปผีตามนะ
เขาบอกว่าใครที่โดนคุณสัย คุณไสยศาสตร์หรือโดนลมเพลลมพัด เบี้ยแก้จริงๆจะช่วยแก้ ครับ บางทีก็
ช่วยบางทีก็เอา ทำ น้ำมนต์ฮะสวดมนต์แล้วก็เอาเบี้ยแก้ลงไปแช่ในขันน้ำมนต์นี่ครับก็เอามาอาบหรือเอามาคือล้างเสนียดที่ ใครทำมาอะไรเงี้ย ช่วย กัน
หรือว่าไปโดนของโดนอะไรที่ลมเพลลมพัดเราก็ไม่รู้เพราะไอ้เนี่ยสิ่งลึกลับเรามองไม่เห็นนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่บางทีคนมันอาจไปโดนได้ดวงไม่ดีอะ
เคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเบี้ยแก้บ้างไหมฮะ
คืออะไรก็แล้วแต่ต้นไม้เนี่ยที่ ที่ที่ตายพลายสมัยก่อนเนี่ยอย่างเป็นต้นพุทธเนี่ยฮะ
ต้นรักตายพายก็จะมาแกะเป็นฮนุมานนะฮะเป็นสิ่งที่เป็นทนสิทธิ์ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
กะลาตาเดียวทุกวันนี้ยังจะเห็นมีอยู่เยอะ

กะลาตาเดียวนี้พุทธคุณจริงเขาคือ
พุทธคุณกะลาอันนี้หมายความว่า คือคนที่ดวงไม่ดีดวงตกมีเคราะห์เนี่ยเขาให้เอากะลาเนี่ยมาห้อยมาแก้
เพราะมีจันทคาตจันทรุวราคาเวลาห้อยเนี่ยมันจะแก้กันได้
ดวงเกิดปีเกิดของแต่ละวันเกิดวันจันทร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยลาหูเข้าวันไหนเราไม่รู้
การพกลาหูช่วยให้หนักเป็นเบา
คือในนี้จะจะแกะเป็นรูปราหูอยู่

นี่เขาเรียกลูกสะกดหลวงพ่อทัพวัดอนงฮะ

ถือว่าเป็นลูกอมลูกสะกดเนี่ยลูกสะกดจะมีหลวงพ่อเนียม
แต่ที่นิยมก็คือ ลูกสะกดเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์จะมีวัดเดียวที่สร้าง
เป็นที่รู้กันเลยของวงการพระและนักสะสมว่า
ถ้าลูกสะกดจะต้องหลวงพ่อทัพวัดอนง
แล้วก็จะมาใช้คู่กับกะลาเขาว่านุ่นดวง

ไม่คู่ก็ได้แต่ว่า ได้กล่าวคาดกันมาว่ามันมันจะได้ได้ได้ประโยชน์ได้ผลมากคือชะมั่งมาก

ช่วยในเรื่องอะไรฮะถ้าสมมติเอามาใช้คู่กัน ช่วย
ช่วยทำให้ที่เราไม่ดีเราก็จะจะดีในธุรกิจการงานหรือดวงไม่ดีมีเคาะอะไรเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปได้ดี
มันก็จะก้าวข้ามไปได้กว่าคือไปไวกว่าคนอื่น

ลูกสะกดก็การว่าเป็นการว่า ทำไว้เนี่ยลงวิชาอาคมแล้วก็เนื้อห้ามวลสารที่ล้อมไว้ในนี้
เป็นเนื้อที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นล้อมไว้โดย มีมีแร่ที่เป็นมีทองมีนาคมีเงินมีมีสังฆวนรอะไรรวมอยู่ในนี้
รอบมาจนเมฆสิทธิ์จนทุกวันนี้ไม่มีใครทำเหมือนท่านได้ว่าเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยทำจากอะไรบ้างนะฮะ

ไม่มีใครรู้เลยแต่ว่าเป็นเนื้อเป็นเขี้ยวออกเมฆพัดเลยแล้วก็ คุ้มครองได้ดีมาก
อย่างที่ห้าก็คือ ตะกรุด ตะกรุด

อันนี้มีหลวงพ่อปานแล้วก็มีหลวงปู่ศุข
หลวงปู่ศุกร์เนี่ย ก็มีทั้งไส้เนี่ยเป็นเงินและไส้และเป็นทองแดงนะฮะ

สุขแต่บางบางองค์เนี่ยบางบางตะกรุดบางอันจะต้องเป็นเหมือนจระเข้ขับขบฟันนะฮะเนี่ยถักสลับอย่างนี้
อืมอันนี้ฮะอันนี้ นี่หลวงพ่อปานนะ อันนี้หลวงพ่อปาน
วิธีการดูตะกรุดเนี่ยเขาจะดูลายถักก่อนว่าฝีมือการถักอันนี้เป็นของใครอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หลวงพ่อปานก็จะถักวนอย่างนี้เลยใช้ไส้สิ้นถักวนเนี่ยทำตะกุดแล้วก็ม้วนเป็นฝ้าบาท
ข้างในตะกรุดทำไมถึงเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังฮะ
ข้างในของตะกรุดก็เป็น เป็นคือตะกรุดที่จะทำเนี่ยจะทำจาก ทองแดงเถื่อนนะฮะรีดแล้วก็ลงอักขระ นะฮะ
บางท่านเนี่ยเครียดแล้วเราไปรอบเนี่ยถ้าไม่ละลายถึงจะเอามาใช้ได้ให้ลูกศิษย์
มีตำนานหมดทุกอย่างเนี่ยในการทำของท่านเนี่ยเป็นที่เล่าขานกันมาว่าวิธีการทำของหลวงพ่อแต่หลวงพ่อเนี่ยมีวิธีการและมีวิธีพุทธาภิเษก
มาถักนะฮะ อย่างกับหลวงพ่อเงินเนี่ยก็จะมีผงพอกนะฮะดมก็จะมีกลิ่นหอมอยู่ ทุกวันนี้ยังมีกลิ่น อืมอืม

แกะออกมาเคยขี้ออกมาอยากรู้
อย่างตะกรุดวัดพระนอนก็จะต้องมีหัวใจนะฮะ
แล้วก็มีนางมนโทมียักษ์อย่างนี้

อยู่ที่แรงอธิษฐานตะกุดเนี่ยจะป้องกันเวลาเราเดินทางนะฮะ
ไปไหนมาไหนหรือว่าเรื่อง
ที่ผมมีเนี่ยผมมีความภาคภูมิใจว่า

ให้เราได้สะสมแล้วมีมูลค่าด้วย
แล้วเป็นสิริมงคลแต่แต่เรากับครอบครัวด้วย
ทำให้เรามีเจริญรุ่งเรืองทำการค้าขายอะไร

แต่บอกให้นะอย่างพี่ป๋องสุพรรณเนี่ยนะฮะ

อ่า หุ่นพยนต์อาจารย์ลอยดังๆ

ศักดิ์ก็เป็น เทวดา ใครศักดิ์

ก็ศักดิ์ก็เกจิอาจารย์

พกเยอะขนาดนี้เห็นบอกว่าครั้งหนึ่งเคยรถคว่ำ

เป็นคราวนั้นเป็นคงมีเคราะห์จริง

ผมจะจากสุพรรณบุรีจะไปอำเภอด่านช้างอีกร้อยกว่าโล
เพราะเอิญเราลืมคล่องไว้ด้านช้าง อืมเรา

ก็ไปอยู่กับห้องที่เราลืมอยู่ที่อำเภอดันช้าง

แล้วโค้งนี้เป็นโค้งที่ปราบเซียนจริง
ตอนนั้นฟ่ำเพื่อนไปด้วยนะอีกคนนึงนี่

กระดูกหักเนี่ยพวงมาลัยมันตี
ไม่มีแพร่เลยนะไม่มีแพร่ทั้งตัวเลย

ท่านพระแล้วก็วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องลางของข้างที่เราใช้เนี่ย
เราเดินทางไปไหนช่วยคุ้มครองเราให้รอดปลอดภัยนะ
โดยไม่ต้องไม่ต้องไปอยู่ในที่เสี่ยงหรือไม่ต้องไปเสียชีวิตอย่างคนอื่นที่
ที่เขาเสียชีวิตอาจจะเขาไม่ไม่มีวัตถุมงคลอย่างเราเราคิดนะเรา
เราคิดว่าเรามีวัตถุมงคลดีเนี่ยต้องคุ้มครองเรา

องค์นี้เป็นกาลาคูบานันตา อันนี้เรียกว่าสุริยันจันทาและจันทรุปราคาทั้ง
กลางวันกลางคืนก็เป็นเครื่องลางของข้างอีกอีกชิ้นหนึ่งที่เป็น สุดยอดของเมืองเหนือเลยนะฮะ
โดยมากเขาจะไว้ตามบ้านไว้ในบ้านสมัยก่อนไว้หัวเสาเอกอย่างนี้
แล้วอันนี้ก็คือสุดยอดเครื่องรางของขลังนะฮะเรียกได้ว่าแต่ละอาจารย์แต่ละหลวงพ่อก็มีที่มาที่ไปกันมา
ต่อไปอันนี้สิเด็ด เด็ด
เพราะคุณเรียกเครื่องรางชุดนี้ว่าเครื่องราง ทนสิท
ทน สิทธิ์ ทน สิทธิ์เนี่ยคนยังไม่เข้าใจคือเครื่องรางทำจาก ต้นไม้
ทำจาก ขนสัตว์จากกระดูก จากเขี้ยวอะไรอย่างนี้
และเป็นเป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติ และเป็นของหายาก หายาก
เหมือนนกอะ อีกาสีดำแต่อันนี้มีอีกาสีขาว
อีกาสีขาวก็ต้องมีฤทธิ์ไหมอ่า จระเข้ จระเข้เผือก งูเผือก นะฮะอืมอืม ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งทนสิทธิ์ที่เป็นของที่หายากและเอามาทำเป็นเครื่องลางเป็นวัตถุมงคล
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ต้องดู
ยังมีสองหมูป่า
สองก็คือเป็นของพิเศษของหมูป่าเป็นขนหมูป่า
ขนที่มันเป็นตะบะของมันเองที่มันอยู่นานแล้วมันจะเป็นหนวดหรือคิ้วออกมาที่ออกมา
มันอยู่ยงคงกระพันมากไอ้ไอ้สองหมูป่าเนี่ย
จากหมูมาถึงช้างบ้าง
รกช้าง ช้างตัวที่เขานึกถึงบุญคุณคนเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะให้เนี้ย รกช้าง
เขาถือว่าเป็นเรื่องเครื่องหลางโชคลาภผู้มีวิชาได้ลงอัคระไว้
เป็นของที่มีฤทธิ์แรงมากนะฮะ

หมูตัวนี้มันจะเหนียวในพานยิงมันก็ยังลำบาก
เขาถือว่าเขี้ยวหมูเนี่ยโดยมากจะกวงนะอันนี้ตัน
นี่ไม่ใช่ว่าแบบว่าอยากได้แล้วมีเลย

แต่ละชิ้นที่มาโชว์วันนี้ถือว่าสุดยอด
เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน นี่คือเครื่องรางคนละสิทธิ์มาดูชิ้นแรกเลยเขี้ยวเสือ
อันนี้เขี้ยวเสือนะครับจะเป็นเขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวเลย
ไม่เหมือนหลวงพ่อปาน แต่เรียนวิชามาตำรามาจากหลวงพ่อปาน อืม
คือหลวงพ่อนกแต่วิธีการทำไม่เหมือนกันเอาเขี้ยวเสือทั้งเขี้ยวมาแกะ
นะฮะ นอกจากแกะแล้ว อัคระลงเนี่ยลงทั้งตัวเลยนะฮะ
บางคนที่ว่าจะเล่นแพงเนี่ยก็คือเล่นยันตุ๊กตา จะสังเกตว่าเห็นเหมือน
เหมือนรูปเป็นเป็นยันพระแหละแต่เหมือนตุ๊กตาเห็นไหม
อาจจะมียันตุ๊กตาเนี่ยเห็นป่ะเขาเรียกมียันตุ๊กตาจะแพง
อันนี้เป็นเขี้ยวเสือแต่อย่างที่คุณมดดำถือนะเป็นเขี้ยวหมี
อ๋อนี่เขี้ยวหมี ทำจากเขี้ยวหมีจุดสังเกตคือถ้าเขี้ยวหมีเนี่ยนะฮะ
ทางนี้จะจะเป็นวนวนลงมาอย่างนี้ถ้าเขี้ยวเสือจะไม่มีเห็นไหม อ๋อ
พุทธคุณของเขี้ยวเสือเขี้ยวหมีนี่คือเขาช่วย คือช่วยมีอำนาจแล้วก็เอ่อ
คืออยู่ยงคงกระพันนะฮะแล้วก็เสือเนี่ยเมตตานะฮะใครจะว่าเสือดุ
แต่ว่าเราเป็นเด็กเนี่ยบอกไปไปสวนสัตว์ไปดูอะไรไปดูเสือ
อยากไปดูเพราะเสื้อนี้มันเมตตานะเพราะมันมีมีเมตตามีบารมี
เราก็อยากจะไปเห็นเสือสักครั้ง ทุกวันนี้คือก็ไม่มีใครเอาเขี้ยวเสือมาทำเครื่องรางของขลังแล้ว
ไม่มีแล้วเพราะสมัยก่อนเนี่ยสมุทรประการเนี่ยเสื้อเยอะมากนะฮะ
เสือโครง พวกจะเป็นพวกเสือปลาเสืออะไรเงี้ยทำไมก่อนมันเป็นทุ่งเป็นท่าน่ะไอ้
ปลาเยอะแล้วก็เสือจะอยู่ที่แดนนั้นเยอะมาก เสือหมีอีกอันที่เราได้ยินกันบ่อย
เขี้ยวหมูตัน คือเขี้ยวหมูตันเนี่ยเป็นหมูโทนนะฮะ หมูโทนคือหมูตัวเดียวออกมาเป็นตัวผู้ อืม
ไม่มีพี่ไม่มีน้องเขาเรียกหมูโทน หมูตัวเดียวเขา เรียกหมูหมู โทน อ๋อต้องออกเป็นลูกหมูตัวเดียว ซึ่ง มันยากเนาะ
มันจะหากินตัวเดียวมันไม่ไปหากินรวมกับใครมันถือว่ามันมีฤทธิ์มันมันเก่งกล้า
แล้วก็เป็นหมูที่เคี่ยวตันก็ถือว่าเป็นหมูที่มีฤทธิ์หมูตัวนี้มันจะเหนียว นะครับ
นายพานยิงมันก็ยังลำบากเขาถือว่าเขี้ยวหมูเนี่ยโดยมากจะกวง นะ
อันนี้ตันตันทั้งอันเลยเขาถักแล้วลงรักไว้ คือปิดไว้
เขาปิดไว้คือเก็บให้อยู่ในสภาพเดิมคนโบราณเนี่ย ก็จะทำแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าข้างในมี
มีฮะเราก็เอ็กซเรย์กับรูปเป็นรูปเกี้ยว เห็นเลยนี่ไม่ใช่ว่าว่าแบบว่า ก็จะเห็นเลย
อยากได้แล้วมีเลยมีเงินอยากได้แล้วมีเลยไม่มีแต่ละชิ้นที่มาโชว์วันนี้
ถือว่าสุดยอดแล้วว่า ไม่เคยไปออกที่ไหนออก รายการเนี่ยอยากจะให้รับรู้ว่า ต้องหา อืม
เครื่องลางของขังเมืองไทยเนี่ยยังมีอีกมากมายที่ท่านผู้ชมหรือนักอนุรักษ์
ยังไม่รู้ว่าของดีแล้วก็ของหายากเป็นยังไง วันนี้ผมมาออกรายการ อืม
ไม่ใช่เมื่อออกเพื่อทำราคาหรือเพื่อค้าขายวัตถุมงคลนะฮะ
ผมมาออกเพื่อให้เป็นความรู้แล้วก็ถ้าใครเจอแบบที่วันนี้มาออกรายการเนี่ยนะฮะ
ถือว่าโชคดี ก็ถือว่าโชคดีหรือที่บ้านอาจจะตกทอดมาปู่ย่าตายายมอบ
เก็บเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคล ชิ้นต่อไปนะครับเห็นบอกหายากเหมือนกัน
นั่นก็คือหมากทุย หมากทุย หมากทุยเป็นตำนานนะฮะ คืออะไรหมากทุย
ตำนานมากถุยเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมมากที่จะเอามาสร้างเนี่ยต้องพิเศษจริงนะฮะ
รู้ไหมว่าท่านไปห้ามากจากไหนมา แถวนั้นมีต้นมากเยอะก็จะไปห้าต้นมากที่ตายพลาย อืม
คือยืนตายอะตายแห้งเนี่ยนะฮะแล้วลูกหมากก็เลยจะเป็นลูกหมากลูกแคะอย่างนี้ไง
รีบแห้งแล้วเสร็จแล้วลงอัคระแล้วบรรจุธานลงเสร็จก็มอบให้กับลูกศิษย์
ลูกศิษย์ที่ได้ไปก็จะไปลงรักอย่างนี้ฮะ ไปลงรักเนี่ยนะแล้วก็
การพิเศษการ พิสูจน์ที่จะดูเนี่ยก็คือดูที่ชันลงนี่ดูให้เก่า
รักให้เก่าเวลาเราส่องพระเนี่ยนะฮะ เราก็ส่อง สั่งบางคนก็เอาไปถัก อืมอืม
คนที่เป็นเจ้าของก็จะไปถักเพื่อเก็บสภาพหมากให้อยู่จนทุกวันนี้หมากทุยนี่เป็นที่โด่งดังเลยว่า
แคล้วคลาดจากภัยอันตรายคือได้พกเนี่ยรับรองว่า ทุกอย่างครอบจักรวาลนะฮะ
ครอบจักรวาลเมตามหานิยมนะฮะแค้วคาดปลอดภัยจากสิ่งอันตรายนะฮะ
โดยเฉพาะสัตว์ที่ดุร้ายที่มีพิษหรือสัตว์ที่เขี้ยวคมเนี่ยไม่ได้กิน
เขาบอกว่าพกไปเนี่ยเดินไปที่ว่าม่าดุเนี่ยยังกัดไม่เข้า
นอกจากนั้นยังมีสองหมูป่า สองหมูป่าเนี่ยบางทางเหนือเนี่ยเขาเรียกสองสอง
ก็คือเป็นของพิเศษของหมูป่าเหมือนแบบอันนี้นะฮะอันนี้จะเป็น
นี่นะซ้อมหมูป่านะ มันคืออะไรอะ นี่ฮะเป็นขนหมูป่า ที่
ขนที่มันเป็นตะบะของมันเองที่มันอยู่นานๆแล้วมันจะเป็น
หนวดหรือคิ้วออกมาที่ออกมายาวๆทีนี้หมูป่าเนี่ย เขาก็จะเล็มขนเขาเอง
อืม เล็มแล้วก็อมไว้ในปาก อมไว้แล้วก็ด้วยอมไว้จากลิ้นจาก
น้ำลายเนี่ยก็จะเป็นเกลียว นะฮะบางอันอมไว้หลายๆปีก็เป็น ครับ
เกี่ยวอันนี้เกิดจากธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติเพราะว่ามัน
เป็นพิเศษ ทีนี้ฝ่าจะได้อันเนี้ยนะฮะหมูป่าเนี่ยมันจะไปกินน้ำ
บางทีมันจะคายไว้บนโขดหินหรือไปคายบนแบบค้อนไม้
นายพานถึงจะได้เล่นเล่นมันได้ยิงมันได้เพราะว่ามันอยู่ยง
คงกระพันมากไอ้ไอ้สองหมูป่าเนี่ย
เพราะว่าคนเนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติเกิดจากตะบะของหมูนะฮะ
พุทธคุณนี่เหนียวมากอยู่ยงคงกระพันธ์เป็นตำนานเลย
คือไม่ต่างอะไรกับทางเขี้ยวหมูตัน ไม่ไม่ต่างเลย
โอเคนะครับจากหมูมาถึงช้างบ้าง มา ถึงช้างมีช้าง ด้วย
อันนี้ไม่เคยได้ยิน ไม่ไม่รับรองว่าไม่เคย คนเล่นเครื่องรางก็ยังจะมีอะ
ก็น้อย ช้างอันนี้เป็นเขาเรียกว่าลกช้าง คืออะไรฮะช้างนี่คืออะไร
รกช้างอันนี้ผมได้มาจากทางเหนือนะฮะ ซึ่งรกช้างอันนี้พิเศษอย่างหนึ่ง
มีลงอัคระด้วยเดี๋ยวนะหนุ่มส่องดู
จะมีอัคระเลขยันลงไว้คือช้างเนี่ยฝ่าจะจะจะได้ลกไม่ใช่ว่าได้ง่าย
ถ้าช้างเนี่ยเวลาเขาจะออกลูกเนี่ยตามธรรมชาติเขาก็จะเข้าไปอยู่ที่
ไม่ให้มีคนที่ที่เงียบสงบแล้วเขาก็ออกออกเสร็จแล้วเขาเขาเสียเลือดมาก
เขาก็จะกินรกหมดเพราะรกเนี่ยไปเพิ่มพลังให้เขาไงเพราะว่าเขาอะพอเสียเลือดแล้วก็ก็ต้องกินกินรกตัวเองแต่ไอ้รกอันนี้จะมีอยู่ได้เพราะว่าช้างที่มีนายมีคนเลี้ยงคือเจ้านายของเขา
เขาก็จะรอเจ้านายจนเจ้านายเข้ามาเขาก็จะให้เนี่ยเป็นโชคลาภเป็นเครื่องลาง
คือช้างจะต้องให้เอง ช้างเขาให้ไปแย่งไม่ได้แย่งเขาว่าเป็นบาปอีก
การไปแย่งลกช้างเนี่ยไม่ได้ลกช้างโดยมากช้างก็จะกินนะฮะ
แต่ช้างตัวที่เขานึกถึงบุญคุณคนเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะให้เนี้ยเขาถือว่าเป็นเรื่องเครื่องลางโชคลาภ
เขาจะให้เฉพาะคนเลี้ยงของเขาคือเจ้านายของเขาเท่านั้น
อันนี้คือเขาลงอัคระ ลงอัคระรอบเลยอันนี้ได้ดีดีเพราะว่า
คงมีเกจิอาจารย์ดังหรือว่ามีผู้มีวิชาได้ลงอัคระไว้เป็นของที่มีฤทธิ์แรงมากนะฮะ
มีแล้วคือคุมเราได้หมายความว่า ห่อห่อลูกช้างไว้อะ
ไม่ให้กระทบกระทั่งจาก จาก สิ่งที่อะไรที่ให้ให้ลูกเจ็บ
อันนี้เราอยู่กับเรานะเขาก็ต้องห่อคุ้มครองเรา
อบอุ้มเราจนเจริญรุ่งเรืองอะไรเงี้ยแคล้วคลาดจากสิ่งที่จะเป็นภัยและที่มองไม่เห็นนะฮะ ครับ
ทุกอย่างเลยลกช้างเนี่ยได้ทุกเรื่องนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังเฉย
ไม่เชื่ออย่า ลบหลู่ เออ เออเออแล้วนี่ไปได้มาจากไหนฮะ
อันนี้ผมได้มาจากทางเหนือสมัย นั้นผมซื้อมาเช่ามาตอนนั้นไปได้มาได้ยังไง
มีแต่เพื่อนอยากขอไปทีให้ยืมไปใช้บางทีไม่ค่อยดีเลยก็ให้ยืมไปใช้
พอเขาดีขึ้นค้าค่ายดีเขาก็เอามาคืน
จำเป็นไม่ต้องเป็นคนที่ถูกฉลกหรือมีบุญถึงจะได้

ต้องมีบุญแล้วก็เหมือนแบบว่าเมื่อชาติปางก่อนคงจะมีเวรกรรมหรือผูกพันกันมา
อาจจะเคยเป็นญาติเป็นมิตรหรือว่าเป็นเคยดูแลกันมา
ชาตินี้เราถึงได้มีบุญได้ปกครองเขาไง
ผมคิดว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีบุญว่า
อาจจะเนี่ยเจ็ดจะพูดหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ของช้างเนี่ย
ที่ล่วงลับไปแล้ววิญญาณอันเนี้ย นะฮะ
อาจจะโดนจิตโดนใจให้ผมเป็นเจ้าของไง
เพราะว่าเคยอยู่ด้วยกัน หรือเคยผูกพันกันเคยเป็นมิตรอืม
หรือเป็นญาติเป็นพี่น้องก็ได้เราคิดเอาคิดดีไว้ก่อนนะฮะ
เพราะว่าสิ่งพวกนี้ไม่มีใครรับรู้ได้หรอก ครับ
ผมเล่าให้ได้ก็อย่าเชื่อ นะฮะอืม

วัตถุมงคลทุกชิ้นไม่ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องลาง
ก่อนอื่นคนจะใช้ต้องศรัทธาของ แต่หลวง พ่อต้องศรัทธาก่อน
ถ้าไม่ศรัทธาเนี่ยไม่เกิดขอไม่ได้
ถ้าขอได้ให้ท่านให้หมด
คุ้มครองท่านได้หมดแต่เราต้องศรัทธาท่าน
และนี่คือสุดยอดเครื่องรางของขังที่หายากที่สุดในประเทศ

แต่เรื่องประสบการณ์ตรงที่พี่ป๋องบอกว่า

ครับ เจอกันทุกคน
คือพอเราได้ของของของพวกนี้เป็นของที่
ลี้ลับและมหัศจรรย์จริง
มีฤทธิ์มีเดทในตัว
แล้วก็จะเป็นกุมารทองเป็นผงพายอะไรแล้วแต่
แต่ตัวเราเองที่เราปกครองอยู่เนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์อะไร
แต่คนใกล้ตัวจะเป็นลูกเป็นภรรยา
หรือเป็นคนใช้ที่บ้านเขาก็จะเจอ
บางทีเขาท้าทายเขาก็เจอกันเองอะไรอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นเราขอยกกองไปที่บ้านพี่ป๋องสุพรรณ
ว่าคนที่บ้านเขาเจออะไรกันบ้าง
ตามพี่กบศรีภรรยาของพี่ป๋องสุพรรณ
วันนี้ใจดีเปิดบ้านที่ตนเองเชื่อว่า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายสถิตอยู่
โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ที่อยู่รอบๆบ้าน
เมื่อก่อนนี้คือมีต้น กันเกาต้นยักษ์อยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง

เขาเหมือนมีการเริ่มตายหรือว่าพระเขาอยากได้

ท่านก็มาที่บ้านมาเยี่ยม
คือท่านอยู่กับเกี่ยวกับองค์ตะเคียน
วัดท่านจะเป็นตะเคียนล้วนเลยเป็นร้อยต้น

ท่านเดินผ่านปุ๊บท่านสัมผัสเทวดาได้
ท่านบอกนี่เลยที่ท่านตามหามา
แล้วท่านก็เลยเหมือนแบบอธิษฐานจิตขอ

ท่านเดินเข้ามาบอกอยากไปอยู่ด้วยจัง
เราก็ไม่รู้นะว่าว่าท่านสัมผัสของท่านยังไง
อยากอยู่ไหนก็ไปเนอะเราก็ไม่ขัดบารมี
ก็เลยยกต้นไม้ต้นนั้นให้หลวงพ่อไป
ต้นไม้เนี่ยเขาบอกถ้ามันตายภายในบ้านเนี่ย

แต่ถ้าไปอยู่สร้างกุศลที่วัดหรืออะไร
ช่วยเสริมบารมีที่วัดอะไรอย่างนี้
เขาก็จะไปแกะสลักให้ว่าเป็นชื่อคุณป๋องกับคุณชื่อเรา

จะได้เป็นมงคลก็เลยถวายไปที่วัด

แล้วก็ต่อมาก็มาต้นหน้าบ้านนะ
ไอ้เจ้าคนนี้มันชอบท้าทาย
เขาบอกว่า ถ้าเป็นวันพระจะเหมือน
มีคนวิ่งชุดขาวนุ่งขาวห่มขาว
วิ่งปูดเข้าไปในในต้นเนี้ย
ผมเห็นเป็นแบบเงาคนเข้าใต้ต้นไม้ครับ

เงาคนเดินแบบสะท้อนแสงก็เดินเข้าต้นไม้อย่างเงี้ยฮะ

เหมือนกับว่า พื้นที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ

เด็กในบ้านคนหนึ่งมันเห็นว่า
ใส่ชุดม่วงใส่ลูกกระพวนเดินดึก

ครั้งที่หนึ่งก็เอาเอาพามมานั่งสมาธิ

เหมือนเราเดินแล้วเราข้ามเข้าไปข้ามเข้ามา
เขาก็เดินรอบบ้านเดินมาถึงตรงนี้ก็บอก

คนที่หนึ่งผ่านไปเราก็ไม่ค่อยเชื่อมั่น
พอหลังจากนั้นก็มาอีกคนนึงเป็นผู้หญิง

เขาก็พูดแบบเดียวกันเป็นคนที่สอง
มาคนที่สามอันนี้นั่งสมาธิถือศิลป์

เขาก็บอกเขาก็พูดแบบเดียวกัน
เราก็แหมสามคนพูดแล้วเราจะตัดสินใจยังไงเนอะ
ทำอะไรก็ได้ทำเพื่อให้เราอยู่กันได้แล้วก็สุขสบาย
เขาก็สุขเราก็สุขเราก็เลยมาตั้งศาล
แล้วก็ถึงเวลาวันพระเราก็ไหว้เขาอะไรประมาณนี้

เริ่มมาอยู่ใหม่ๆอะก็คือวันนั้นก็มาไหว้ตรงปู่พญานาคเนี่ย

มันเหมือนมีอะไรเลื้อยผ่านใต้น้ำเรา
ไม่มีอะไรหรอกเราเป็นลมมั้ง

แล้วก็หลังจากไหว้ท่านมาก็มีสิ่งดีๆเยอะเกิดขึ้นในบ้าน
เราก็ให้พระที่ตาทิพย์ที่ดูเกี่ยวกับครอบครัวเรา

ท่านก็หลับตาบอกโอ้
โอ้ยบ้านมึงไม่ธรรมดา
มีองค์ปู่พญาศรีสุโธอยู่ที่นี่เกล็ดเป็นสีทองคำ
ท่านว่าอย่างนี้เราก็

เรามาซื้อเรามาปลูกเราก็เจอเลยอะไรอย่างนี้

เราก็ว่าไงเราก็อยู่เราก็กราบไหว้บูชาท่าน
คือตอนนั้นวันนั้นก็คืออยู่กับหลานนั่งดูก็ตะลึง
เขาจะเหมือนเขาเคาะอะ

เราก็เลยเอากล้องขึ้นมาแต่มันเก็บไม่ได้ไง
เขาคือเขาเหมือนเขารู้ว่าเราจะถ่ายเขาก็เก็บไว้

มีคนคนหนึ่งก็บอกว่า อะไรที่มันไม่เห็นก็อย่าไปอยากเห็น
เห็นแล้วมีสุขก็ดีเห็นแล้วเป็นทุกข์มันก็ไม่ดี
ก็เลยตอนหลังก็เลยปล่อยวาง
โอ้ แม้กระทั่งเรื่องราวของพญานาค
ที่ตั้งพญานาคไว้กลางบ้านอย่างนั้นเลย
ครั้งหนึ่งพี่ก็เคยสัมภาษณ์ว่าพี่มีกินได้ก็เพราะเครื่องรางของขัง
แล้ววันนี้เครื่องรางของขลังก็สร้างชื่อเสียงให้กับพี่ด้วยครับผม
บูชาเครื่องรางของขังบูชายังไงถึงจะดี
มูยังไงถึงจะรวยมูยังไงถึงจะเด็ด
คือเครื่องรางของขังเนี่ยก่อนอื่นถ้าเราศรัทธาแล้ว
การบูชาเครื่องลางหรือวัตถุมงคลทุกอย่างไม่ได้ยากเลยนะครับ
การตั้งนโมนะฮะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยสามจบนะฮะ
พุทธังอรัตนานังธรรมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง
พุทธังประสิทธิเมธรรมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม นะครับ
การบูชาพวกนี้คือคุ้มครองเราประสิทธิเมฤทธิ์ทุกอย่างประสิทธิเม
คือให้เกิดผลกับเราแล้วเราก็ข้อเลยวันนี้ลูกเดินทางไปไหน
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งหลังทั้งตัว
ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นใครเมตตาให้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ
ศัตรูหมู่มารให้ คนคิดร้ายให้ร้ายให้วินาศสันตุอิติสุขโตอรหังพุทโธ
นี่คือพี่ป๋องสุพรรณ
ที่วันนี้ขอบคุณมากสำหรับเครื่องรางของขลังที่
เอา มาชวนกัน ขอบพระคุณ ฮะ ขอบคุณครับสวัสดี ครับสวัสดี
ของดีทีเด็ดเศรษฐีเงินล้านของเราวันนี้
อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับ
การที่จะออกทะเลเนี่ยมันก็อาศัยโชคลาภ
ผมจะทำอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับอาชีพ

อวนเกิดไปโดนสิ่งใต้น้ำทำยังไงก็เอาไม่ขึ้น
มันนึกถึงได้ว่าเสด็จเตีย บอกเสด็จเตียช่วยด้วย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปมูกันที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
มีร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
และที่สำคัญของดีฮะที่เขาประจำตัวอยู่เนี่ยนะครับ
เขานับถือบูชาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า ไม่ธรรมดา
แต่คนเราให้ไหว้พระให้ตายแต่ขี้เกียจ ก็แค่นั้นแหละ
มีของดีมูเตลูหนัก
แล้วก็ขยันอดทนแค่นั้นรวย
ไปดูซิของดีของเขาทำให้ร่ำให้รวย

ของดีทีเด็ดเศรษฐีเงินล้านของเราวันนี้

เจ้าของเรือประมงและร้านอาหารชื่อดังแห่งย่านกระซ้าขาวที่เชื่อว่า
รวยเพราะขยันอย่างเดียวไม่พอต้องมีโชคเข้ามาช่วยด้วยครับ
โชคที่ว่าของทั้งคู่คืออะไรไปฟังพร้อมๆกันครับ
หลังจากที่ผม รับราชการทหารแล้วสองปีก็ออกมาออกเรือเป็นลูกจ้าง
จากเป็นคนงาน นะอยู่หลายปีเหมือนกันก็กลับมาเป็นหัวหน้าคนงาน
พี่ชายทำเรือเพิ่มอีกหนึ่งลำผมก็ได้เลื่อนอันดับ
จากหัวหน้าคนงานขึ้นมาเป็นใต้กงเรือ
แต่งงานกับเขาก็ลำบากชีวิตลำบากมากเลย
ไปได้ตังตัวก็ ออมเล็กออมน้อยกัน ไปเยอะทุกวันเขาขยันมากเลยคนนี้
ความคิดเขาดียอมรับเขาเลย
ด้วยความยากลำบากในการทำมาหากิน ทั้งคู่กลับมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ที่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางในการทำมาหากิน นั่นก็คือแปะกงครับ
ผมตาบอดสี ใครเขาก็ประนามผมว่าเป็นไตไม่ได้หรอกมันตาบอดสี
แต่ผมก็ไปถาม แป๊ะโกงที่ผมนับถือเขาบอกเอ้ยเป็นได้
ผมก็เลยไปเป็นแล้วก็ประสบความสำเร็จ
หลังจากนั้นผมก็อยากจะเป็นเท่าแก่คนอยากจะโตนะครับ
ผมก็ไปหาแป๊ะท่านอีกทีว่าเออผมเนี่ยเออพอจะเป็นเท่าแก่ได้หรือยัง
ใช่ไหมท่านดูดวงผมนะเขาบอกว่า หรือยังไม่มี ดวงที่จะเป็นเท่าแก่เรือ
เป็นลูกจ้างเขาไปก่อน อดใจรออีกสามปี ผมก็นับถือท่านก็เชื่อ
พอหลังจากสามปีผมก็ไปถามท่านใหม่ ท่านก็บอกว่าเออเป็นได้แล้ว
ไปซื้อเรือใหม่เป็นเรือใหญ่ ชื่อเรือเจ้าพญาพาโชค
มูลค่าก็ตอนนั้นซื้อก็เรือหนึ่งประมาณสามล้านฝ่า
ผมก็ไปถามแป๊ะอีกทีว่า ดีไหมแป๊ะบอกดีแล้วชื่อนี้มันชื่อมันใหญ่

ก่อนจะซื้อผมก็ไปถามแป๊ะแป๊ะก็บอกว่าซื้อมาแล้วก็จะรวย
ก็ประสบความสำเร็จทำมาหากินดี
ผมก็ถือว่าชื่อของเรือที่เราซื้อมาเนี่ย มันเป็นมงคล
แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อประสบปัญหาครั้งใหญ่ในชีวิต
ผมประสบปัญหาโดนปรับเสียเงินไปอยู่มาอีกประมาณเดือนหนึ่ง
ผมได้ปลามากลูกน้องไปเอาปลาขึ้นเกิดน็อกกัดปลา
เสียชีวิตไปสองคน ผมเสียใจมากในชีวิตตั้งแต่
เกิดมาไม่เคยเสียใจขนาดนั้นผมท้อเลย ผมก็จะขายเรือ
ผมก็กลับมาต่อว่าป้าโกงที่ผมนับถือว่า
ท่านบอกว่าผมซื้อเรือลำนี้มาแล้วจะรวย
แล้วทำไมจึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ท่านก็ปลอบใจผมบอกเอ้ย
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะเขาหมดอายุไขเขามาฝากชีวิตกับเรา
ขอให้เราทำดีต่อเขาแล้วเราก็จะต้องรวย
แป๊ะบอกว่าอย่าขายเรือลำนี้เก็บไว้หรือต้องรวยแน่นอน
แข็งใจก็ไม่ขายก็ทำเรือมา จนมีถึงทุกวันนี้
มูลค่าต่อเรือตอนนั้นก็ประมาณ สิบหก ล้าน
และนี่เองที่ทำให้เฮียวงและเจ๊ราตรี
ศรัทธาเจ้าพ่อแปะกงแห่งย่านกระสาขาวเป็นอย่างมาก
ผมเคยถามเตี่ยผมว่าศาลเจ้าพ่อแปะกงเกิดมาเมื่อไหร่
เตี่ยผมที่ท่านเสียไปแล้วก็บอกว่า
เขาเกิดมาศาลเจ้าพ่อแป๊กกงก็มีอยู่แล้วเช่นกัน
ผมจึงว่าก็ถามคนต่อๆไปว่าก็ประมาณร้อยกว่าปีขึ้นไปนะ
ตอนนี้การที่จะออกทะเลเนี่ยมันก็อาศัยโชคลาภ
กลางทะเลมันใหญ่โตฟ้างฝาง
แล้วเราก็ไม่สามารถว่าจะทำอะไรดีหรือไม่ดีทำยังไงดีใช่ไหม
ก่อนที่ผมจะประสบความสำเร็จมาทุกวันนี้
ผมจะทำอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับอาชีพ
ต้องถามเจ้าพ่อแป๊ะกงนะฮะ

เพราะว่าเปรียบเสมือนเป็นกุญซือเป็นคอยชี้แนะแนวทาง

และไม่ใช่แค่เจ้าพ่อแปะกงเท่านั้น
ที่คนเรืออย่างเฮียนั้นนับถือ
ยังมีแม่ย่านางเรือที่ต้องเคารพบูชาอีกด้วยครับ
แม่ยานางเรือนะฮะท่านจะเห็นผ้านะผ้าที่มีหนังสืออักขระเป็นหนังสือขอมเนี่ย
เราก็ได้ไปให้ท่านเจ้าพ่อแปะกงเนี่ย เขียนมาแล้วก็ปลุกเสกมา
เพื่อเอามาผูกไว้หัวเรือเพื่อเป็นสิริมงคล
ว่าจะนำเรือเราเนี่ยไปทำการประมงในทะเลเนี่ยให้มีโชคมีลาภนะ
หลังจากนั้นท่านก็ดูวันให้เรียบร้อยแล้วเราก็ออกทะเลไป
ไหว้เรือแม่ยานางเนี่ยก็จะเป็นไหว้พวก เป็ดซาแซใช่ไหม
มีเป็ดมีหมูนะครับแล้วก็ มีหมึกก็ซาแซแล้วก็ไหว้ผลไม้ห้าอย่าง
ไหว้ก่อนที่เรือเราจะเคลื่อนออกจากหัวสะพานแล้วก็จุดประทัด
สมัยก่อนนี่ปลาเยอะขอก็ได้เป็นล้านก็ได้เป็นล้าน
ช่วงวันพระจะไหว้อีกรอบหนึ่งวันพระสิบห้าค่ำกลางเดือนก็จะไหว้อีกครั้งหนึ่ง
แต่ช่วงวันพระนี่เราก็จะไหว้เฉพาะผลไม้
หลังจากไหว้แม่ย่านางเรือที่เรือนับถือก็เจ้าพ่อหลักเมือง
เจ้าพ่อหลักเมืองที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสมุทรสาคร
คนในจังหวัดสมุทรสาครจะนับถือหมด
วันนี้เฮียวงเป็นไกด์นำพาพวกเราไปกราบสักการะบูชาเจ้าพ่อหลักเมือง
เป็นสถานที่สำคัญแห่งจังหวัดสมุทรสาครครับ
ผมจะพาไปพบกับท่านประธานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองคุณกมลไกรวัฒนุสรณ์นะ
อยากทราบเรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อหลักเมือง
เชิญถามท่านได้เลยนะครับ
ความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะครับ
ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าสืบต่อเนื่องกันมานะครับ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย
รัชกาลที่สามท่านได้ทรงสร้างป้อมวิเชียรโชฎกครับ
แล้วก็มีศาลศาลเล็กๆอยู่ศาลหนึ่ง
ที่มีองค์เจ้าพ่อหลักเมืองประดิษฐานอยู่ ในสมัยนั้นนะครับ
ก็เป็นที่เคารพบูชาของพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสาครทั้งหมด

ท่านขุนสมุทรมณีรัตน์ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนที่ท่าฉลอม
ร่วมกับพ่อแม่พี่น้อง ชาวสมุทรสาครนะครับ
ร่วมกันสร้างเป็นศาล แบบทรงไทยนะฮะ
ไม่ใช่หลังนี้นะเป็นหลังหลังเดิม
เป็นศาลทรงไทย คู่กับป้อมวิเชียรโชดกมา
ก็มาถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ
สมัยหม่อมหลวง ชิงชัยคำภูเป็นผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ได้รับพระราชทานเสาหลักเมืองนะครับ
เสาหลักเมืองก็ได้สร้างศาลหลักเมือง อยู่ด้านหลังของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ส่งพระราชทานมาให้จังหวัดสมุทรสาคร
และเป็นเสาหลักเมืองที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ
มีความยาวตั้งแต่พื้นยันด้านบนเนี่ยสิบเก้า
แล้ว ด้านซ้ายเนี่ยทรงพระขรรค์
ด้านขวา ยกขึ้นนะครับ
แล้วก็มี กุมารอยู่สองด้านขององค์เจ้าพ่
เรือประมงเนี่ยก่อนจะออกไปจับปลาเนี่ย
ก็ต้องมาลอยลำไหว้หน้าศาลเจ้าพ่อ
โดยมี ผลไม้มีสาแสงโง่แสประทัดเครื่องไหว้ครบ
ลอยลำไหว้เจ้าพ่อที่หน้าศาลในปากแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
ก่อนจะออกไปทำประมงว่าสิ่งที่ออกไปประสบความสำเร็จ
ไม่มีอุปสรรคไม่มีพยานอันตราย
กลับมาได้ผักปลามาเต็มลำ
ว่าเป็นความเชื่อเป็นความนับถือตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาจนรุ่นพ่อรุ่นแม่มาจนปัจจุบันรุ่นผมรุ่นลูกผมหลานผมเนี่ยก็ทุกคนก็นับถือทุก

คือ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรที่ชาวเรือชาวประมง ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไหว้ท่าน
แม้กับตัวของผมเองก็เคยได้เจอประสบการณ์กับตัวมา
เวลามีปัญหาอะไรก็ปักธูปบอกท่านก็ได้อย่างดังใจเลย
มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะแต่ว่าผมประสบกับตัวเองเนี่ย
ผมกล้าพูดได้เลยว่า เสด็จเตี่ย ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครั้งหนึ่งนะ ผมออกไปทำประมงอวนเกิดไปโดน สิ่งใต้น้ำ
ทำยังไงก็เอาไม่ขึ้นใช่ไหมเอาทำยังไงก็เอาไม่ขึ้น
เป็นเวลาจนเราท้อแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันนึกถึงได้ว่าเสด็จเตี่ย
เราก็ไปปักธูปบนเสด็จเตี่ยเสด็จเตี่ยเนี่ยท่านจะชอบอยู่สองอย่าง
ที่บนแล้วประสบความสำเร็จหนึ่ง ประทัด สองลูกปืน นะฮะลูกปืน
เสด็จเตี่ยจะชอบมากเลยลูกปืนนะผมก็บ่นพอหลังจากบ่นนะมันก็เหลือเชื่อนะ
อวนขึ้นมาโดยที่เสียหายน้อยที่สุด ทั้งที่เรานึกว่าเราแย่แล้ว
เสด็จเตี่ยก็ช่วยให้เราเสียหายน้อยที่สุดแล้วก็เอาเครื่องมือการประมงกลับมาบ้าน
มาซ่อมมาทำอะไรได้ผมเคยได้ปลานะฮะได้ปลาขึ้นปลาแล้วก็ออกเรือไม่ทัน
ทำยังไงอะเรือมันก็ติดแทกเราก็แทกเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่หลุด
ตอนหลังผมก็ เพราะ ที่ผมติดแห้งเนี่ยอยู่ที่ปากน้ำชุมพรพอดี
ผมก็ตะโกนเลย ช่วงช่วงเพราะเวลาน้ำมันลงเชี่ยวเนี่ยนะมันมันมันมันมันไม่
มันช้าไม่ได้ล่ะเพราะช้าอีกนิดน้ำก็จะลงบอกเลย
บอกเสด็จเตียช่วยด้วย ครั้งสุดท้ายจนเราจะจะท้อแล้ว
เรือวิ่งพลุดออกไปโดยที่เรือไม่เป็นไรเลยออกไปได้

เราไหว้เสด็จเตี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกไปกลางทะเลก็ไปไหว้หอเฮียตี
หอเฮียตีนี่เป็น ภาษาชาวเรือเขาว่าคนที่ ได้เสียชีวิตอยู่ในท้องทะเล
แล้วก็ผีที่ไม่มีญาติ
ชาวประมงนะชาวบ้านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ทะเลหรือเป็นคนจีน
ก็ถึงเวลาตรุษจีนศาสตร์จีนหรือเวลานั้นก็จะมีการไหว้หอยเชตี
เป็นความเชื่อของพี่น้องชาวมงว่า ทำให้เขากิน
ดีอยู่ดีแล้วผลประโยชน์เขาก็จะกลับมา ย้อนกับพวกเรานะ
เราไหว้ให้เขาเยอะแล้วก็หลังจากที่เราไหว้กลางทะเลแล้วอ่าอ่า
ของส่วนหนึ่งที่ไหว้เราก็ ปล่อยลงน้ำไป
เพื่อให้หอยตีได้ เอ่อ เอาไปกินนะ
ต้องบอกว่านี่เป็นทั้งตำนานความเชื่อ
และความเชื่อส่วนบุคคลที่เฮียวงและเจ๊ราตรี
รวมถึงชาวประมงส่วนใหญ่เขานับถือกันสืบต่อกันมา
เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจและส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้น
อยู่ที่การใช้ชีวิตของเขาทั้งคู่ด้วยครับ

เขาไม่เคยเล่นการพนันไม่เคยเที่ยว
เก็บตังค์เลี้ยงลูกเป็นแม่บ้านที่ดีก็ต้องคู่กันไป
บางคน ผัวทำเก่งแต่เมียเก็บไม่เก่งมันก็หมด
แต่นี่ผัวทำเก่งเมียเก็บเก่งมันก็ ไปกันได้ครับ

แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรายังคงนับถือ
เราก็ยังนับถืออยู่ตลอดเวลา
ท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมเองมีเรื่องราวมูมูเด็ดๆบ้างไหม
ส่งมาหาเราหน่อยนะครับทาง เฟซบุ๊คแฟนเพจที่เราขึ้นให้คุณอยู่ตรงนี้
เรื่องราวของคุณอาจจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการมูไนท์มาเจอกับเราสองคน

ครับผมวันนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เรานำเสนอ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมมูตัวพ่อคุณมดดำมูตัวแม่
และอาจารย์ลักษณ์หมู่ขั้นเทพต้องลาไปก่อนนะครับ
พบกันได้ใหม่นะครับกับรายการมูไนท์

วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ